คือก็อยากจะให้ได้โคต้าไปโอลิมปิกเกม

แต่สุดท้ายไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของเกาหลีใต้

จริงแล้วเนี่ยคือโค้ชเขาก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบ

ใช่ค่ะก็โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุล
ออกมาแสดงความรับผิดชอบหลังจากที่เมื่อวานนี้
ไม่สามารถพานักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย
คว้าโคต้าไปโอลิมปิกเกมส์ที่ญี่ปุ่นได้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางสมาคมก็ออกมาบอกนะคะว่า
จะขอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ค่ะ

ในรอบชิงชนะเลิศของวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่
รอบคัดเลือกรอบที่สองโซนเอเชีย
ก็พลาดโคต้านะคะไปโตเกียวเกมส์อย่างน่าเสียดายค่ะ

ก็ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทันที

ซึ่งเรื่องนี้ค่ะนายสมพรใช้บางอย่าง
นายกสมาคม กีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ออกมาชื่นชมโค้ชด่วนที่ออกมาแสดงสปริต

โค้ชด่วนยังสามารถทำทีมต่อได้หรือไม่
หรือต้องหาโค้ชคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนนะคะ
ส่วนแนวคิดที่จะใช้โค้ชต่างชาติก็ต้องดูความเหมาะสมในหลายด้าน
เพราะวัฒนธรรมและก็สรีระของนักกีฬาไทยแตกต่างจากชาติอื่นๆค่ะ